การเลือกตั้งนายกลอนเทนนิสสมาคมนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย
ปรากฏว่าคุณสวัสดิลิปตะพลบที่นั่งตำแหน่งนี้มากว่าเจ็ดสมัยนั้น
ไม่ได้รับตำแหน่งในสมัยที่แปดครับ
กลายเป็นเรื่องช็อกวงการกีฬาไทย
ทันทีที่การประกาศคะแนนเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาเทนนิส ลอนเทนนิสสมาคม
พณท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ อดีตนายกสมาคม เจ็ด สมัยติดต่อกัน

หลังแพ้คะแนนนายสมบัติเอื้อมงคล ผู้สมัครอีกหนึ่งท่านด้วยคะแนน สิบเก้า ต่อ สามสิบห้า เสียง
การประชุมสามัญในวาระที่ เจ็ด ของสมาคม
เปิดโอกาสให้สโมสรสมาชิกเสนอรายชื่อของผู้ที่จะดำรง ตำแหน่งนายกสมาคม ดรชาติ ต่อเลยครับ
หนึ่งในนั้นคือพนท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ
ขณะที่สมาชิกท่านหนึ่งเสนอชื่อของนายสมบัติเอื้อมมงคล
ทำให้ต้องเข้าสู่กระบวนการลงคะแนนลับ
เช่นเดียวกับตำแหน่งกรรมการบริหารที่มีผู้เสนอชื่อ สิบสาม ท่านจาก เก้า ตำแหน่ง
และผลการลงคะแนนปรากฏว่าสโมสรสมาชิกที่มาใช้สิทธิ์ หกสิบ สโมสร
ลงคะแนนให้นายสมบัติ สามสิบห้า เสียง
ส่งผลให้ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมกีฬาเทนนิส
ลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยคนใหม่
ส่วนพนักท่านสุวัสดิ์ได้ สิบเก้า เสียง
มีบัตรเสีย สี่ ใบ และไม่ลงคะแนน สอง เสียง
ส่วนตำแหน่งกรรมการบริหารประกอบไปด้วย

พลโทหญิงอัญชลีเกิดผลงาม

และกฤตชัย เนยโอชา

แสดงความยินดีกับนายกสมาคมและกรรมการชุดใหม่
พร้อมยืนยันหากต้องการให้ช่วยเหลือสิ่งใด
ก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ ก็ดีนะครับผมก็คิดว่าวงการกีฬาเทนนิสที่ผ่านมาก็ได้มีการพัฒนาไปเยอะ เราก็ได้รับการยอมรับนะครับจากนานาชาติเยอะ นะครับแล้วก็ผู้คนก็นิยมกีฬาเทนนิสแล้วก็ เราก็มีทัวร์นาเมนต์ดีๆที่มาอยู่ที่ประเทศไทยฉะนั้นผมเชื่อว่า

ตั้งสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีนะฮะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่คิดว่าก็ได้ทำมาพอสมควร
ฉะนั้นต่อไปก็เป็นเรื่องของ

ที่จะได้มาสารต่อ
ภารกิจตัวนี้เพื่อพัฒนาวงการกีฬาเทนนิสนะครับ

ของการล็อบบี้เกิดขึ้น และขอไม่รับตำแหน่งกรรมการบริหาร
แม้เพิ่งจะได้รับเลือกตั้งก็ตาม

เพราะว่าถ้าถ้าประชาธิปไตยจริงเนี่ยมันต้องกระจายกันนะครับทุกคนในในในส่วนนี้
มันวงการที่ในอนาคตจะเสียหาย
หากจะมีการร้องเรียนและโมฆะการประชุม
ต้องยื่นขอเพิกถอนมติต่อผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยภายใน สามสิบ วัน

และจะต้องมีมติจากกรรมการหนึ่งในสามมติสมาชิกหนึ่งในสี่
แต่ในวันนี้ไม่พบความผิดปกติสำหรับระเบียบวิธีการปฏิบัติในที่ประชุม
ติดตามกันต่อไปว่าทิศทางของวงการเทนนิสไทยจะเป็นอย่างไร
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ไม่ว่าหลังจากนี้นะครับจะได้รับการรับรองจากนายทะเบียน

จะมีการไปร้องเรียนหรือฟ้องร้องกันอย่างไรต้องติดตามกันต่อไป